มีเด็กชายคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบนะฮะอยู่ที่สัตหีบชนบุรี
บ้านของน้องเนี่ยอยู่ใกล้กับภูวิลล่า
ที่เป็นที่พักท่องเที่ยวมีสระว่ายน้ำเนี่ย
น้องแอบปีนเข้าไปในบ้านหลังนี้
แล้วไปจมน้ำในสระน้ำเสียชีวิต
มีช่วงที่คุณยายของเด็กเนี่ยเดินตามหาหลานแล้วหาไม่เจอนะฮะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
โมงเย็น เมื่อวานนี้นะฮะสิบเก้ากันยายน
คุณยายเนี่ยเดินตามหาหลานชาย หายออกไปจากบ้าน
หาตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งอะ
สุดท้ายเนี่ยเด็กไปจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในภูวิลล่าข้างบ้าน
น้องต้นกล้านะครับท่านผู้ชมครับ

ชั่วโมงไม่เจอนะครับ หลังจากที่ไปเจอน้องจมน้ำในสระน้ำ
ภูวิลล่าใกล้ใกล้บ้านเสียชีวิต เห็นไหมฮะตอนที่ยายหานี่ยัง
แสงสว่างอยู่นะห้าโมงห้าโมงครึ่ง นี่มาเจอค่ำแล้วนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่ก็ มาวัดร่างของเด็กนะฮะน้องต้นกล้าเนี่ย
ไว้เต็มเนี่ยแค่หนึ่งเมตร ค่ะ ตำรวจสันนิษฐานว่าตอนที่น้อง
ต้นกล้าตกลงไปในน้ำเนี่ยน่าจะตกใจ แล้วทำอะไรไม่ถูก
คือความจริงถ้ายืนก็ แล้วแงนคอหน่อยก็พ้น น้องน่าจะ ค่ะ
ตกใจ ทำอะไรไม่ถูกก็เลยจมน้ำเสียชีวิต อีกอย่างหนึ่งก็
คือน้องต้นกล้าเป็นเด็กพัฒนาการช้าด้วยนะฮะ อายุเจ็ดขวบนะฮะ
นี่ฮะก็เลยจมน้ำเสียชีวิตในสระน้ำนะครับบ้านอยู่ห่างแค่
นิดเดียวนะครับกับภูวิลล่าตรงนี้นะครับ วันนี้คุณบอม
อภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่สัตหีบ
ชนบุรีนะฮะ ภูวิลล่าที่เกิดเหตุเป็นภูวิลล่าสองชั้นนะครับ
ก็ตามภูวิล่าทั่วไปนะเขาจะเป็นบ้านพักด้วย แล้วลานหน้า
บ้านต้องมีสระน้ำเพื่อเป็นกิจกรรมสังสรรค์ต่างสระว่าย
น้ำขนาดสี่คูณหกเมตร ความลึกนี่ หนึ่งจุดสอง เมตร เจ้าของพูลวิลล่า
วันนี้ก็มาทำความสะอาดพื้นที่มาดูดน้ำออกจากสระนะฮะ
ส่วนกำแพงของภูวิลล่ากำแพงก็สูงหนึ่งเมตร ยี่สิบเซนติเมตร
วันนี้ยังมีรอยเท้าของเด็กอยู่เลยนะฮะก็คือรอยเท้าน้องต้น
ต้นกล้าที่ปีนขึ้นไป เจ็ดขวบนะฮะ ก็ เด็กก็ปีนได้แหละปีนแล้วดู
ไม่ยากนี่นะฮะ เราได้คุยกับเจ้าของภูวิลล่านะครับคุณสรชัย
คุณสอนชัยนะครับคุณสอนชัยบอกว่าเพิ่งเปิดมาได้หนึ่งถึงสองปีนะฮะ
ตั้งแต่เปิดมาไม่เคยมีเด็กหรือว่าคนแถวนี้แอบปีนเข้ามา
เล่นน้ำในสระเลยนะ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็น ทีแรก
เห็นน้องต้นกล้าเด็กวัยเจ็ดขวบแถวบ้านเนี่ยนะอยู่ใกล้ๆภู
ล่าเนี่ยมาวิ่งเล่นอยู่แถวหน้าบ้าน ไม่คิดว่าที่สุดแล้วน้อง
ต้นกล้าจะปีนรั้วขึ้นมา แล้วก็เข้ามาที่บ้าน แล้วก็ไป ในสระ
น้ำแล้วก็ไปตกน้ำจมน้ำเสียชีวิต ตอนที่เห็นกันเนี่ยเป็นช่วง
ที่แม่บ้านกำลังทำความสะอาดบ้านบนชั้นสองนะฮะ แล้วกำลังจะลง
มาเอาน้ำไปถูด้านบน พอลงมาข้างล่างเนี่ยเห็นรองเท้าก่อน
เห็นรองเท้าของเด็กลอยอยู่ในสระน้ำ พอมองไปในสระเห็นร่าง
น้องต้นกล้านอนคว่ำหน้าจมน้ำอยู่ แม่บ้านก็ร้องกรี๊ดเลยแล้ว
รีบกระโดดลงไปแล้วอุ้มน้องขึ้นมาข้างบน แล้วก็มาเรียกคุณ
สอนชัยเจ้าของบ้านให้มาช่วย คุณสอนชัยบอกมาถึงก็ พยายามช่วย
ปั๊มหัวใจ นะแต่น้องต้นกล้าก็ไม่ฟื้นแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
มาตรวจสอบ คือทางภูวิลล่าความจริงมีกล้องวงจรปิดหลายตัว
นะฮะ แต่มันเสียไปตั้งแต่สิบสี่กันยายนเพราะว่าถูกฟ้าผ่า ช่วงนั้น
ฝนตกหนักมากนะครับก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์ช่วงที่น้องต้นกล้า
เนี่ยปีนเข้ามาแล้วก็ตกลงไปในสระน้ำแต่ว่าทางเจ้าของ
วิลล่าบอกว่าโอ้โหตอนนี้ คือมันความรู้สึกมันละคนไปหมด
เลย นะสงสารเด็กด้วยเสียใจด้วย ไหนจะเรื่องของ ภาวะเศรษฐกิจ
อีกเจอโควิดเข้าไปก็แย่แล้ว ตอนนี้เพิ่งเริ่มมาเปิดให้บริการ
มาเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปอีก ลูกค้าที่ทราบข่าวนี้ยกเลิก

ไอ้ก้าเรียกหลานแล้วจับจับไม่ได้จับหลานไม่ได้
ตอนนั้นยายเขาไปไหน ก็ไปเดินหาอีกทาง ไปฝั่งนู้นแต่หลานมาฝั่งนี้คาดกัน คาดกันทีนี้มันแป๊บเดียว
ช่วงเวลาประมาณไม่เกินสิบห้าถึงยี่สิบนาทีเนี่ยนะครับเราก็แย่แล้วถ้าเกิดว่า ลูกค้าเขารู้ว่าบ้านเรามีคนตาย เขากลัวเขาจะมานอนกันไหมล่ะครับเราก็แย่แล้วติดโควิดไปทั้งสองปีน้องตอนนี้กำลังเริ่มนะฤดูเที่ยวกัน
มาเจอเรื่องนี้อีกอะเนี่ย แย่หนักเข้าไปอีกไม่รู้จะทำไงนะ
อุบัติเหตุไม่มีใครอยากจะให้มันเกิด
คุณบอมอภิวัตก็เลยไปที่บ้านของน้องนะฮะ
ห่างจากภูวิลล่าที่เกิดเหตุแค่หนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ได้เจอกับคุณยายของน้องนะครับคุณยายรัตดาวันอายุห้าสิบเจ็ดปี
คุณยายที่เดินตามหาหลานวันนั้นแล้วก็หาไม่เจอ
นี่ฮะคุณยายก็ยังเศร้าอยู่แล้วครับ
คุณยายบอกว่าเลี้ยงน้องต้นกล้ามาตั้งแต่เล็กเลยนะ
เพราะว่าพ่อกับแม่ต้องออกไปทำงานพ่อกับแม่น้องนะ
ปกติยายจะปิดประตูบ้านเอาไว้เพื่อไม่ให้น้องต้นกล้าออกไปเล่นนอกบ้าน
เนื่องจากน้องเป็นเด็กซุกสน แต่ว่าน้องต้นกล้าเนี่ยมีพัฒนาการช้านะฮะ
ช้ากว่าเด็กทั่วไปไม่ได้ไปเรียนหนังสือนะครับ
ต้องให้ที่บ้านเนี่ยคอยดูแล วันไหนที่ได้ออกจากบ้านเนี่ย
น้องมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งคุณยายบอก
คือชอบปีนรั้วปีนกำแพงเข้าบ้านคนอื่น
เมื่อวานตอนห้าโมงเย็น ยายยอมรับว่ายายลืมล็อกประตูหน้าบ้าน
หลานชายก็เลยเปิดประตูแล้วก็วิ่งออกไป
คือวิ่งออกไปได้แค่สิบห้านาที นะยายก็เดินตามหา หาไม่เจอ
จนมีเสียงแม่บ้านภูวิลล่าเนี่ยเรียกบอกเนี่ยต้นกล้าจมน้ำอยู่
ยายก็เดินเข้าไปดูไปถึงก็พบว่าหลานเสียชีวิตแล้ว
วิ่งจับไม่ทันต้องเปิดประตูพวดออกไปเลยเมื่อวาน

เปิดประตูทวดออกออกมา ตาม แม่วิ่งตามไม่ทัน

อุ้มขึ้นมาก็ตายแล้วจมน้ำตายแล้ว

เราได้คุยกับคุณแม่ของน้องต้นกล้านะครับ
คุณแม่บอกว่าน้องต้นกล้าเป็นเด็กพัฒนาการช้านะฮะ

กับสามีก็ต้องไปทำงานนอกบ้าน

ก็คือยายของเด็กก็อยู่กันสองคน
มันก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรอก
จนเมื่อวานนี้เป็นช่วงที่ยายกินข้าวอะ
ไม่ทันได้ดูหลานหลานก็เลยออกไปนอกบ้าน
สาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายคุณแม่บอกว่าไม่ติดใจนะฮะ
เพราะส่วนหนึ่งก็ยอมรับว่าเกิดจากความสุขสนของลูกชายเอง
แล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยไม่เคยเล่นน้ำมาก่อนด้วย
พอปีนเข้าไปในภูวิลล่าแล้วก็คงเดินลงไปในสระน้ำ
หรืออาจจะพลัดตกแล้วตกใจ

ก็เลยนอนคว่ำหน้าจมน้ำเสียชีวิต
เรื่องมันเกิดไปแล้วจะทำไงได้ อุบัติเหตุ แม่ไม่ได้ติดใจเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้อง
ไม่ค่ะ ความทุกข์ส่วนของน้องนั่นแหละ
วันนี้ก็รับศพน้องมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ที่วัดเขาคันธมาศนะครับจะสวดสองคืนนะฮะ
พิธีชาปนกิจศพก็จะมีในวันที่สามนะฮะ